คุณผู้ชมค่ะมาดูต่อกันเรื่องสายมูกันหน่อยดีกว่านะฮะ

สำหรับความหมู่กับการดูเริกงามยามดี
คุณผู้ชมนะฮะพี่แคนดี้รากแก่นบ้านนี้ยกให้เป็นตัวแม่เลยจริง
เขาเอากระเป๋ามาตั้งวางเรียงราย

เพราะทำพิธีมาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ
ครั้งนี้ก็เป็นการจัดพิธีบวงสวงกระเป๋าสายมูรุ่นที่ ห้า
เขามีชื่อรุ่นด้วยนะคุณรุ่นรวยทวี
มีอาจารย์วินไทยเป็นผู้ทำพิธีค่ะ
ท่านก็มีชื่อเสียงโด่งดังในด้านนี้นะคะ

แล้วก็พี่อาร์ตรณชัยมาร่วมพิธีค่ะก็เป็นประจำทุกครั้งเลยที่พี่แคนดี้เนี่ย
จะต้องมีการรำถวายองค์พญานาคาราชแล้วก็ถวยเทพทุกพระองค์
ตามที่ความเชื่อเขาเนาะแต่ก็ต้องบอกว่าครั้งนี้พิเศษมากเพราะอะไร
แคนดี้ไม่ได้รำคนเดียวนะแม่บานเย็นรากแก่นสุดที่รักค่ะ
มารำถวายแด่องค์พญานาคราชด้วยนะคะ
เปิดพิธีเอาเลิกเอาชัยเลยค่ะ

รำอ่อนช้อยรำสวยมากเลยค่ะ

ใช่พี่แจ๊คสมกับเป็นราชินีลูกทุ่งหมอลำประยุกต์จริงนะ

คุณแม่ก็ทำหน้าที่พรมน้ำมนต์สินค้า
เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับลูกสาวด้วยค่ะ
และแน่นอนคุณเขารำถวายขนาดนี้

อยากทายกันหน่อยนะเห็นเลขอะไรกันบ้าง
ซึ่งเลขที่ได้ก็ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นกันเลยนะคะ

มีสาม เลขอะไรบ้าง ศูนย์ สามหรือสาม
แจ๊คตาดีเขาบอกนี่มันมีเลขสามศูนย์สามหรือว่าเลข
สามเก้าสาม เอาเป็นว่าตาใครตามันแล้วกันนะคะ

เมื่อสักครู่เห็นยืนสวยอยู่ข้างเลย
ใครอะพี่สาววรรณสาเขาร่วม
ถามถึงคลิปหน่อยดีกว่าที่ทำหลายคนตกอกตกใจแล้วก็ขนลุกกันเลย
คืออย่างนี้แฟนหนุ่มก็คือนักร้องลูกทุ่งแล้วก็พระเอกลิเกสุดหล่อพี่อาร์ตรณชัยใช่ไหม
ในคลิปเนี่ยจะเห็นว่าพี่สาเนี่ยมีลักษณะอาการแปลก
ลก เขาบอ กว่าอาการวันนั้นเนี่ยนะคือคุณอาเล่าให้ฟังตัวเย็นเจี๊ยบเลยทรุดลงไป เลย
เย็นเฉียบเลยนะทั้งที่อากาศตอนนั้นมันร้อนมาก

แล้วก็ซุดลงไปที่พื้นลุกไม่ขึ้นค่ะ
โดยในคลิปก็มี การเขียน เอาไว้ด้วยนะ หนักเท้าแต่ค่อยๆพยุงเดิ
บอกว่าเจอเข้ากับตัวระหว่างทำพิธีแก้คุณสัย

เนี่ยตัวเองไปร่วมพิธีแก้คุณสัยกับ เพื่อนๆค่ะ เขา เฉย
ไม่ได้ไปแก้ของตัวเองนะแต่ในระหว่างที่ร่วมพิธี
มันรู้สึกแบบหนาวมากเลยเย็นเจี๊ยบขึ้นมาเลยนะ
ทุกคนที่มาจับตัวต่างก็พูดกันเป็นเสียงเดียวว่าอุ๊ยทำไมสาตัวเย็นแบบนี้
ทั้งที่ตอนนั้นอากาศมันร้อนมากแล้วก็อยู่กลางแจ้งกันด้วยคุณผู้ชม
อาการแปลกที่เป็นนี่นะพี่สาก็เชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
มาปกปักคุ้มครองเธอให้พ้นจากสิ่งอัปมงคลค่ะ

มหาลาโภปิโยนาคะ ณวันนั้นจริงๆอะก็คือมันก็เกิดเหตุการณ์ที่เรารู้สึกหายใจไม่ออก แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนตัวแช่น้ำอยู่ แล้วก็ตัวเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่มีแรงเหมือนครูบาอาจารย์แบบมาอำนวยอวยพรให้พลัง
เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราขายสินค้าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็แบบโอเคขึ้น แล้วก็เหมือนมีความมีน้ำเมตตามากขึ้นค่ะ ความ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมนะ แต่เอาเป็นว่าคิดดีทำ
จะได้มีสิ่งดีเข้ามานะแต่เอาเป็นว่าคิด
ดีทำ ขอบคุณมาก ๆ นะคะ
การติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่อง
บันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่อง

ติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐ